หนักหนาจริงคุณผู้ชมฮะ
จังหวัดทั่วประเทศไทยคุณผู้ชมที่
ค่าฝุ่นละอองเกินมาตรฐานครับ ค่ะ
กรุงเทพคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมผมดูนะ
มีแต่แดงกับส้มแดงกับส้มเนี่ยถ้าเป็นไปได้
อยู่ในอาคารอยู่ในบ้านดีกว่าครับ
อย่าเพิ่งออกจากบ้านเลยดูไทยรัฐทีวียาวไปครับ
นี่แหละฮะศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ
มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เกินค่ามาตรฐานไป ห้าสิบห้า จังหวัด
แทบทุกภาคแหละยกเว้นภาคใต้ครับ หนึ่งในนั้นก็คือกรุงเทพและปริมณฑลนั่นเอง
พบพื้นที่เกินค่ามาตรฐานเป็นส่วนใหญ่ก็ตรวจวัดได้
ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ
นอกจากนี้ยังไปติดอันดับห้าเมืองที่มีมลพิษมากที่สุดในโลกด้วย
โอ้โหเป็นการติดอันดับที่ไม่น่าภูมิใจเท่าไหร่เลย ใช่ค่ะ
พาไปดูที่จังหวัดบึงกาฬครับ
บึงกาฬเนี่ยสภาพอากาศก็ย่ำแย่ครับ
ฟ้าหลัวขุ่นมัวไปด้วยหมอกควันและฝุ่นละออง
ปกคลุมทั่วทุกพื้นที่เลย
ตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่ตำบลบึงกาฬอำเภอเมือง
พบปริมาณฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน
เป็น ยี่สิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ
หรือ แปดสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
คืออยู่ในเกณฑ์สีส้มล่ะมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้ว
โดยเฉพาะบริเวณกลางแม่น้ำโขง
ก็กระทบผู้ประกอบการเรือขนส่งสินค้าระหว่างเมืองบึงกาฬเมืองปาก
ซันสปปลาวแล้วก็เรือรับส่งผู้โดยสาร
เพราะอะไรดูเอาสิคุณผู้ชมฮะทัศนวิสัย

ทำให้ต้องเพิ่มความระมัดระวังครับในการเดินเรือ
และการขนส่งก็ล่าช้าลงด้วยนะครับ

ที่จังหวัดนครราชศรีมาดูจากแอร์โฟร์ไทย

เกณฑ์สีส้มครับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ
โดยรอบอนุสาวรีเท้าสุรนารี
ถ้ามองไปยังตึกสูงเนี่ยนะคุณผู้ชม
ขณะที่แผนที่แสดงจุดความร้อนจากดาวเทียม
ล่าสุดเมื่อวานนี้พบจุดความร้อนกระจายในหลายพื้นที่ สี่ จังหวัดครับ
นครราชศรีมาบุรีรำชัยภูมิและสุรินทร์
พบจุดความร้อนมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า จุด
ส่วนใหญ่เนี่ยเกิดในเขตสอบประกอบและพื้นที่การเกษตรครับ
อย่างที่จังหวัดชายภูมิเนี่ยพบจุดความร้อนถึงเจ็ดสิบเอ็ดจุดด้วยกัน
คุณภาพอากาศไม่ต้องพูดถึงคุณผู้ชมเกณฑ์สีแดงแล้ว
กระทบต่อสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ครับ
แนะนำให้ ประชาชนงดทำกิจกรรมกลางแจ้งครับ
หากพบว่ามีอากาศเอ่อมีอาการหายใจลำบากหรือว่าตาอักเสบแน่นหน้าอกปวดศีรษะหัวใจเต้นไม่ผิดเอ่อเต้นไม่ปกติเนี่ย
รีบไปพบแพทย์จะดีกว่านะครับ